เห็นบอกว่ามีข่าวคราวเรื่องเกี่ยวกับการขัดแย้งนะครับพี่หนุ่ม
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
มันเกิดขึ้นในในห้องประชุม
เพียงแต่ว่าแม่งหลุดออกมาได้ยังไง
ไม่ได้งอนซะจนจะต้องย้ายช่อง
มีช่องสอง สามช่อง ที่ต้องจีบอยู่ข้างหน้า ไม่ไม่ ไม่
แต่ว่าเรื่องของอนาคต พี่ตอบไม่ได้

ยืนยันว่าเราไม่เคยคิดที่จะไปแบบเอาคนนี้มาเพื่อด่าคนนั้น
เห็นบอกว่ามีข่าวคราวเรื่องเกี่ยวกับการขัดแย้งนะครับพี่หนุ่ม

เรื่องมันไปถึงไหนฮะเขาไม่อยากให้เราทำรายการ เพื่อ ชาวบ้านประชาชนอยากให้เป็น ซี เอ็น เอ็น เหรอ? คือคือ คือ ไม่ไม่ไม่
คือจริงแล้วมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะฮะคือคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นในในห้องประชุม นะครับ ครับ
หรือน้องๆที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย นะครับก็ต้องมีการประชุมกัน อ่าอ่า อ่าใช่
ไปในมุมไหนทางไหนเนี่ย มันอาจจะมีมุมคิดต่าง ทางพี่เขาก็ไม่ได้ผิด อืม ครับ อืม
พี่ก็ไม่ได้ผิด ใช่ ไม่มีใครคิดว่าจะทำอะไรออกมาแล้วทำให้ช่องเสียหาย
ถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเรื่องเนี่ย แม่งหลุดออกมาได้ยังไง
จากห้องประชุม นี่คือในมุมของพี่นี่คือปัญหามากกว่า
ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันหลุดออกมาได้ยังไงแล้วทำไมอยู่ดีออกมาเป็นข่าวได้
เข้าใจแล้ว คือไอ้เป็นข่าวที่ว่าอ๋อมีปัญหาธรรมดา
แต่บางทีมันออกมาถึงขั้นมีการโค้ดคำพูดหรือว่ามีคำพูดแบบนี้ออกมา
แสดงว่าต้องเป็นคนใน มันต้องเป็นคนในและที่สำคัญคือคำพูดที่ออกมา
บางทีมันก็ไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียว คำพูดที่ถูกต้องคืออะไรฮะ?
วันนั้นคุยกันเรื่องอะไร มันไม่ได้มีอะไรเลยก็คือคุยกันแค่เนี้ย
คุยกันแค่แบบว่าเอ่อมุมมองอันใหม่เข้ามาอ่าอัน
อันใหม่ที่จะมีการเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ารายการข่าวเนี่ยเพิ่มอีกสิบห้านาที
นะฮะก็อาจจะมีการเอ่อเพิ่มตรงไหนเข้าไป เป็นมุมนี้มุมนี้มุมนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ครับ อืมอืม
ส่วนเราก็มองว่าเออเราก็มองว่าเอ๊ะจริงๆถ้าเกิดแบบนี้เข้ามาเนี่ย
มันอาจจะทำให้เรตติ้งตรงนี้มันตกหรือเปล่าหรือมันเป็นการแชร์กันมากกว่า
มันไม่ได้เป็นการทะเลาะอะไรกันเลย ก็เหมือนการประชุมทั่วไปอะนะ
ใช่ ฉันเห็นยังไงเธอเห็นอย่างนั้นก็แชร์ตรงกลางกัน อ่า เรื่องมีอยู่แค่นั้นเลย อืม
มีอยู่แค่นั้นเลยจริง ไม่ได้งอนซะจนจะต้องย้ายช่อง มีช่อง สองสามช่อง ที่ต้องจีบอยู่ข้างหน้า ไม่ ไม่
ในในงานข่าวระบุขนาดนั้นนะครับพี่หนุ่ม คือคือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีข่าวนี้วันนี้
ณวันนี้หรอกมันมีมาตลอดมันก็มี การพูดคุยกันมาตลอดกับที่นู่นที่นี่ ใช่
เพียงแต่ว่าวันนี้เรายังเป็นพนักงานของช่องสามอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้การที่แบบ เอ่อเอ่อ ค่ะ
เราจะไปทำที่อื่นคงเป็นไปไม่ได้ อ่าใช่พี่หนุ่มมองหน้าผมตรงๆสัญญากันนะว่าเรื่องที่คุยกันทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพี่หนุ่ม ไม่ใช่วัน นี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าพี่หนุ่มย้ายไปอยู่ช่องไม่มีอะไร นี่ อ๋อยัง
ยังยังแต่ว่าเรื่องของอนาคต พี่ตอบไม่ได้ ก็ว่าเป็นเรื่องของอนาคต
เรื่องของอนาคตแต่ณวันนี้พี่บอกเลยมันไม่มี เดือนนี้เดือนหน้าไม่มีแน่ อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยหลังจากนี้สามเดือนก็ว่ากัน
คิดไหมครับว่าจะอยู่ช่องนี้ตลอดไปเพราะว่าพี่หนุ่มผมว่าพี่หนุ่มเปล่งประกายมากนะคือคือ
แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คือถ้ายังทำอยู่ได้เราก็ทำไป ก็ยังทำไปเรื่อยๆ ครับ
คือพี่ได้รับสามโอกาสจากช่องสามคือหนึ่งโอกาสในการเป็นนักแสดง ที่ที่ช่องสามนะฮะ
โอกาสที่สองคือโอกาสเป็นพิธีกร โอกาสที่สามคือพลิกชีวิตเลยคือเป็นผู้ประกาศ
ค่ะ เนี่ยฮะคือ คือมันคืออ่า มันเป็นสามสามเหตุผลที่พี่ก็
ก็ดูเหตุผลแล้วมันก็ไม่เห็นจำเป็นที่เราต้องไปที่อื่น อืมอืมอืมอ่า
มันอาจจะมีโอกาสที่สี่โอกาสที่ห้าตามมาอีกก็ได้ในอนาคต จากช่อง สาม ก็ว่ากัน อีกเรื่อง

ล่าสุดเห็นโดนฟ้องผลกระแสนี่รายการฮาร์ดท็อกเนี่ยโดนฟ้องเยอะไหมฮะพี่?
คือคือสิ่งหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับถูกไหมฮะ
เพราะว่าเราเลือกที่จะทำรายการแบบนี้มันเป็นรายการสดนะฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกอ่า
กระทบกระเทือนและเขาต้องการที่จะไปฟ้องศาล
คือระบบระบบข้อกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย ครับ

เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไป เรียกร้องความเป็นธรรมของเขาได้
ไปฟ้องศาลได้สุดท้ายศาลท่านรับพิจารณาก็เป็นดุลพินิจของท่าน
ครับ เราก็มีหน้าที่ต้องไปชี้แจงข้อเท็จจริง อืม
ว่าจะเป็นอย่างไรสุดท้ายถ้าเกิดสารบอกว่าเราผิด
ก็ต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมายเราจะเยียวยายังไงเขาได้บ้าง
ถูกไหมครับเพราะว่าเราเจตนาเรา ยืนยันว่าเราไม่เคยคิด
ที่จะไปแบบเอาคนนี้มาเพื่อด่าคนนั้นไม่ใช่ อืมอืมอืม
เราแค่ต้องการไปพูดอะคุณมุมของคุณเป็นยังไง อืม
มุมคุณเราก็ยินดีที่จะให้มาแต่ถ้าคุณจะมาเราก็ต้องขอข้อมูลคุณด้วยว่า

คือคุณคิดว่าคุณจะมาแล้วพูดอะไรที่มัน overclaim ไปเนี่ยขอเวลาเราหน่อย
ให้เราได้มีการไปศึกษาก่อนเพราะเราไม่ถนัดเลย

แต่ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจะมาปุ๊บมันเป็นประเด็นเกิดขึ้น
มันก็คงไม่ใช่ โดนไปกี่คดีฮะปัจจุบันนี้

ฟ้องทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ห้าร้อย อันเดียวเนี่ยแหละ

แต่ว่าฟ้องฟ้องเจ็ดคนนะครับแต่แต่ผมผมเข้าใจนะคือพี่เข้าใจในมุมของคนที่ฟ้องนะ
พี่พี่ไม่ได้โกรธเขาด้วยพี่เข้าใจเขาถ้าเป็นพี่อะ
พี่ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามันกระทบกับพี่พี่ก็อาจจะต้องไปพึ่งศาลเหมือนกัน
พี่ก็ต้องพึ่งอำนาจศาลเหมือนกันแล้วสุดท้ายศาลท่านก็จะตัดสินเอง
ใช่ ว่าถูกผิดก็ว่าไปตามศาล
ถูกต้องคือพี่บอกเลยว่าคนเราในเมื่อเลือกเลือกและก้าวที่จะทำอะไรแล้ว
เราต้องยอมรับมันด้วยว่ามันจะต้องมี สิ่งเขาเรียกอะไรอะ
ค่าตอบแทนที่ต้องเสียกลับไปเหมือนกัน

ราคาที่จะต้องจ่ายเหมือนกับเราเป็นนักแสดง เราเป็นผู้ประกาศเราเป็นพิธีกรวันนี้ ครับ
เราเล่นโซเชียลเราเล่น Instagram เราลงรูปเราทำอะไรก็ตามแต่
ถามว่าพอเราลงไปแล้วเนี่ย มีมุมมองที่เห็นต่างกับเรา
แล้วด่าเรากลับมา เฮ้ยทำไมมึงเป็นอย่างนี้โอ๊ยมึงอย่างนี้
เราก็ต้องยอมรับเพราะอะไรเพราะว่าเรายอมที่จะเล่นโซเชียลแล้ว
เราก้าวไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะ เท่ากับเราเป็นคนเปิดโอกาสให้เขาเนี่ย อืม อื